สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวั

ฮะคิดคิดบีว่าคิดบีบอกว่าเงินพวกนี้

มีหน้าคิดเบียร์ไปหมดเป็นปึกเลย ครับผม ผมไม่ น้องวี นี่

แดงวีเก้าก็อยากพิมพ์แค่นั้นพอเห็นวีทำท่านี้

มดแดงวีเก้านี่มุกสมัยเด็กมากนะคะ
คือซันนี่นี่เขาเป็นคนที่ตอบคำถามแบบไม่มีพิรุษเลยจริง
ไม่มีน่ารักน่าเอ็นดูมาก
ส่วนนางเอกของภาพยนตร์เรื่องนี้นะจ๊
ออกแบบชุติมนต์ค่ะเขาก็อินกับบทที่ได้รับ
จนบางทีเขาบอกว่าทุกวันนี้ยังไม่หลุดจากคาแรคเตอร์

พร้อมกับบอกเรื่องงานต่างประเทศให้ได้รับทราบกันด้วย
เพราะว่าเรื่องนี้มีการแบบหั่นผมแบบปุบปับฉับไว

เพื่อนจะงงว่าเป็นอะไรมากกว่าว่าทำไมดาวอะไร

ไม่ค่ะไม่ถึงขั้นจริงจังแต่ว่าพยายามแบบเพื่อนก็จะเรียกออกไปหาบ่อยๆไปแบบไป relax ใช่ให้มัน
นะคะก็ใจช่วยนะคะแล้วก็อย่าลืมอุดหนุนหนังไทยด้วยนะคะ

ดูกันได้แต่ว่าพวกเราไปดูรอบสื่อมาแล้วนะคะ

ไว้ให้คุณผู้ชมดูก่อนเดี๋ยวหาว่าสปอย